เรามาดูพระราชพิธีที่สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับ
พระบาทสมเด็จพระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินในการพระราชพิธี
จรดพระนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
ซึ่งภรรยาแรกนาเสี่ยงหยิบผ้าได้ผ้าห้าคืบ
ผลการเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโค
พระโคกินข้าวกินน้ำและกินย่านะครับ

พระบาทสมเด็จพระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินี

สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา

ไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ซึ่งในปีนี้นะครับนายอนันต์สุวรรณรัฐ
หลัดกระทรวงเกษตรและสหกร
ได้ทำหน้าที่พระยาแรกนา
ได้ตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้าได้ห้าคืบ
พยากรว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี
ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์
ขณะที่พระโคในพระราชพิธีแรกนาขวัญในปีนี้
ก็คือพระโคเพิ่มและพระโคภูล

สำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตประสุทธิ์กรมประสุทธิ์
ได้คัดเลือกพระโคพันธ์ขาวลำพูนที่มีลักษณะดีตามเกณฑ์ที่เหมาะสม
โดยผลเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่ง
พระโคกินข้าวพยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดี
อกจากนี้ยังกินน้ำและย่า
พยากรว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร
ธัญญาหารพลาหารภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี

เกษตรกรและประชาชนต่างก็เข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าว
ภรรยาแรกนาหวานไว้ในลานแรกนา
โดยจะนำกลับไปหวานในที่นาของตนเอง
และเก็บไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
เราก็จะเห็นภาพแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะครับ
พี่น้องเกษตรกรไทยจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์
ที่มีการหวานตรงนี้เป็นสิริมงคลนะครับ

ก็เอาทั้งต้นกล้วยเลยนะแล้วก็ต้นอ้อยกลับไปด้วยนะครับ

ค่ะบางคนก็ไปเก็บไว้ใส่พานอยู่ที่บ้านนะคะ